มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแปลกจริงๆเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
คนก็ตกใจอ้าวอยู่ดีมีเงินโปรยหล่นลงมาจากตึก
แล้วก็มีข้อความด้วยนะคะบอกว่าให้คนเก็บเงินได้ต้องซื่อสัตย์ งงเลย
บุคคลลี้ลับใครกันแน่โปรยเงินแบบนี้
ที่โปรยลงมาเนี่ยแบงค์ยี่สิบบาทมีประมาณร้อยใบ
แล้วก็มีเย็บกระดาษติดเอาไว้ด้วยเขียนข้อความว่าค่ะ
นี่คือเงินจากคนโกง ถ้าคุณเอาไป คุณต้องมั่นใจว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์
ถ้าคุณไม่มีคุณสมบัตินั้นแล้วหยิบไปมันเสียศักดิ์ศรีนะ
คุณมีสิทธิ์เลือกจะเอาหรือไม่เอา แล้วก็มีชื่อ เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
ซึ่งผู้ใช้ทวิตเตอร์แพทแพทดีแพดดี้ถ่ายภาพเอาไว้
โดยรอปภห้างดังเก็บเงินดังกล่าวได้จำนวนนึงค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครโปรยลงมา ไม่รู้ว่าโปรยลงมาเพราะอะไรต้องการอะไร
ก็เลยไปตรวจสอบเฟซบุ๊คที่ติดอยู่บนธนบัตร
เพราะว่าเขาเขียนเฟซบุ๊คเอาไว้ที่ธนบัตรด้วยนะคะ ค่ะ
ไปตรวจสอบพบว่าเพิ่งมีการสร้างขึ้นเป็นการเฉพาะ
เป็นความเคลื่อนไหวครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ใจความที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เป็นแบบนี้ค่ะ
เนื่องจากก่อนหน้านี้โดนคนคนนึงโกงไป
ไม่คิดว่าจะได้คืน แต่เพราะพลังโซเชียลจึงได้คืนมา
และนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคแล้ว
แต่คิดว่าคงไม่ได้อะไรจึงนำเงินมาโปรย
เพื่อเป็นการส่งข้อความไปถึงผู้รับ
โดยประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อรับเงินที่โปรยไป
แสดงว่าได้อ่านข้อความและต้องตอบได้แล้วว่า

หากวันข้างหน้าไม่ซื่อสัตว์ต่อคนอื่น
จะถือว่าวิญญาณมีค่าน้อยกว่าเงินยี่สิบบาทที่หยิบไป

เพราะว่าก่อนหน้านี้คนโปรยบอกว่าถูกโกง
แล้วก็กระแสโซเชียลช่วยเขาให้ได้เงินที่ถูกโกงไปกลับคืนมา

เอาเงินที่ได้คืนมาไปบริจาค
แต่บริจาคก็กลัวว่าจะไม่เกิดประโยชน์
แล้วก็พิสูจน์ความซื่อสัตว์ของคนรับเงิน
คืออยากจะแสดงเป็นเชิงสัญลักษณ์
ให้หลายคนรู้สึกตื่นตัวถึงเรื่องนี้

พันธุ์ตำรวจเอกจารุสรุตยาพร
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งความนะคะ
ไม่พบว่าการโปรยเงินเป็นการสร้างความวุ่นวาย
หรือเป็นการสร้างสถานการณ์แต่อย่างใด

ว่าสาเหตุที่ทำคืออะไร

ตำรวจก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้นะคะ
ถ้านึกภาพตามเนี่ยนะตอนกลางคืนใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

ดูน่าจะเป็นฉากที่โผล่ออกมาในภาพยนตร์กึ่ง

นี่เป็นแบงค์ยี่สิบแต่ถ้าเป็นแบงค์พันเนี่ย